เบรกนี้นะคะมาดูกันเรื่องอุบัติเหตุกันก่อนเลยนะคะที่จังหวัดระยองมีรถตู้ขับด้วยความเร็วสูงเลยค่ะแล้วก็ฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถจักรยานยนต์ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์ก็เป็นคุณพ่อลูกสามเนี่ยนะคะเสียชีวิตขณะที่ผู้ก่อเหตุถูกชาวบ้านมาช่วยกันล้อมจับ สภาพนี่คือเมาไม้อะ ไม่รู้เรื่องเลยนะคะไปดูคลิปภาพอืมโอ้ย
เหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้กันก่อนเลยค่ะ อ่าฮัลโหลครับสักครู่ครับ นี่นะคะที่คุณ ผู้ชมได้เห็น อื้อหือนะ โอ้โฮ
คือพูดไม่ออกเลยอะเป็น วินาทีที่รถตู้สีดำเนี่ยฝ่าไฟแดงอะ
แล้วพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์บริเวณสี่แยกไฟแดงเข้าเต็มเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดสี่แยกไฟแดงระยองออคิดถนนสุขุมวิท
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง ขาออกจากเมืองระยองไปอำเภอมาบตาพุธค่ะ
รถตู้โตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนหกกไก่ทอถุงสามสี่เก้าห้ากรุงเทพเนี่ย
ขับมาด้วยความเร็วสูงมากทีนี้มาถึงแยกที่มีสัญญาณไฟ
ไม่จอดเลยไม่ชะลอใดทั้งสิ้นนะคะ
เก้าหกสี่หก ระยองที่กำลังเลี้ยวขวากลางถนน
ตัวคนขับรถจักรยานยนต์ลอยไปชนกับรถเก๋งอีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่อีกฟากอะค่ะ
ก่อนที่รถตู้สีดำจะขับต่อไปอีกร้อยเมตร
แต่สุดท้ายแล้วเขาต้องจอดรถ
เพราะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ช่วยกันคุมตัวคนขับรถตู้
แล้วก็รอให้ตำรวจจากสภ.เมืองระยองเนี่ยมาจับกุมนะคะ
ทราบชื่อคนขับรถตู้คือนายวินัยพุกประเสริฐอายุ สี่สิบห้า ปี

ตำรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เป็นพนักงานขับรถของผู้บริหารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
กำลังจะขับรถไปรับผู้บริหารแต่มาเกิดอุบัติเหตุก่อน

คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
และขับรถในขณะมืนเมาสุรา
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

ชีวิตของพ่อก็รีบเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ

เธอเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดของเธอแล้ว
ไม่คิดว่าพ่อจะจากไปกระทันหันแบบนี้ค่ะ
พี่สาวหนูอะโทรมาขอเบอร์พ่อแล้วก็หนูก็เลยให้ไปแต่ว่าหนูก็เริ่มตังหงิดใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยโทรหาแม่แล้วแม่เขาบอกว่าให้ทำใจดีไว้นะ เออพ่อพ่อเสียแล้วรถชนอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบตอนแรกหนูก็คิดว่า อ่าเขาแกล้งหนูหรือเปล่าเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ใกล้วันเกิดหนูแล้วอะ หนูก็เลยแบบ
อย่ารอเล่นนะไม่สนุกไม่ตลกค่ะหนูก็รีบมาเลย
หนูอยากเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนขับชนพ่อหนู

ทางหลานชายของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าน้าชายก็ทำงานอยู่ที่ระยองมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
ถือเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะเป็นคนนิสัยดี
ตอนนี้น้าสะพ้ายกำลังรีบเดินทางมารับศพ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดเลยค่ะ
เบื้องต้นก็มีรายงานนะคะว่านายวินัยที่ขับรถตู้เนี่ย
ได้รับการประกันตัวออกไปแล้วด้วยวงเงินสองแสนบาท